ทางด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยและสถานกงศูนย์ใหญ่ในต่างประเทศ
รวมถึงประชาชนชาวไทยและภาคเอกชน
ยังคงจัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องค่ะ
เมื่อช่วงค่ำวานนี้คณะนักเรียนจากบ้านเรียนละครมรดกใหม่
มูลนิธิกุมุทจันเรืองนำโดยครูช่างอาจารย์ชนประคันจันเรือง
ประธานองค์ความรู้คณะละครมรดกใหม่
และนางสาวพบจันลีลาศาสตร์สุนทรครูใหญ่บ้านเรียนละครมรดกใหม่
ได้จัดแสดงละครเทิดพระเกียรติชุดถนนสายกลับบ้าน
ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทที่สถานเอกอัครราชทุไทยใน
กรุงวอร์ชิงตันของสหรัฐอเมริกาเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยในงานนี้เอกอัครราชทูตหัวหน้าสำนักงานทีมประเทศไทย
ข้าราชการตลอดจนประชาชนชาวไทยและชาวอเมริกัน
ได้เดินทางไปร่วมชมละครเทิดพระเกียรติกันเป็นจำนวนมาก
ซึ่งเนื้อเรื่องของละครเทิดพระเกียรตินี้กล่าวถึงชีวิตของหยก
เด็กชายชาวกาฬสินธุ์ที่ใฝ่ฝันอยากมีโอกาสได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้า
ถึงแม้ชีวิตจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะจะต้องเร่ร่อนติดตามพ่อซึ่งเป็นช่างก่อสร้าง
และต้องย้ายที่พักไปหลายจังหวัดทั่วประเทศไทย
แต่เด็กชายก็ไม่ลดละเพียรพยายามประพฤติปฏิบัติตามทำนองคลองธรรม
เพื่อเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทจนสามารถทำตามความฝันได้สำเร็จค่ะ ขณะที่นาย
ฟ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้ารัสเซีย ได้เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงมอสโก
โดยได้กล่าวแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐทั้งยังสรรเสริญถึงพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถ
ที่พระองค์ทรงส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างสหพันธรัฐรัสเซียและประเทศไทยให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
พระองค์ทรงพดุงความมั่นคงทางการเมืองตลอดจนการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจของไทย
และพระองค์จะทรงสถิตอยู่ในดวงใจของชนรุ่นหลังสืบไป
ซึ่งเขาเชื่อมั่นว่าการยึดมั่นในพระบรมราโชวาทของพระองค์จะทำให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน
ส่วนที่เยอรมนีนะครับคุณผู้ชมเมื่อวันพุธที่ผ่านมานางมาเรียโบเมอร์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศสห
พันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี
เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมิน
ทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุง
เบอร์ลินครับ โดยนายธีรวัตรภูมิจิตรเอกอัครราชทูตไทยในกรุง
เบอร์ลิน ร่วมกับข้าราชการ เจ้าหน้าที่สถานทูตและทีมประเทศไทย
ตลอดจนพุทธศาสนิกชนชาวไทยในกรุงเบอร์ลินร่วมเป็นเจ้าภาพ
ในพิธีบำเพ็ญกุศลและสวดพระอภิษฐรรมถวายเป็นพระราช
กุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยจัด
พิธีขึ้นที่วัดพุทธวิหารในกรุงเบอร์ลิน มีการสวดมนต์ทำวัด
เย็นเจริญจิตภาวนาครับ โดยที่วัดพุทธวิหารจะจัดพิธี
เพ็ญกุศลและสวดพระอภิษฐรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่
หลวงรัชกาลที่ เก้า ตลอดร้อยวัน และเปิดให้ประสบกนิกรชาว
ไทยร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีบำเพ็ญกุศลของแต่ละวันด้วย
ครับ ส่วนที่กรุงเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ค่ะได้จัดพิธี
สวดพระอภิษฐรรมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระ
ปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชที่วัดพระธรรมกาย โดย
นายมาริสเสงี่ยมพงศ์เอกอัครราชทูตไทยในกรุงเวลลิงตัน
ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยประชาชนชาวไทย
และชาวนิวซีแลนด์รวมกว่า สองร้อย คน โดยมีพระสงฆ์จากวัด
พม่าและวัดศรีลังกาเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวด้วย ซึ่ง
ทางสถานทูตได้เปิดให้คณะรัฐบาลข้าราชการ สมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรนิวซีแลนด์ คณะทูตานุทูตประเทศต่างๆ และ
ชาวนิวซีแลนด์ได้ลงนามอย่างเป็นทางการเป็นเวลาสอง
สัปดาห์ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ ตุลาคมนี้ ส่วนประชา
ชนชาวไทยและบุคคลทั่วไปสามารถลงนามได้โดยไม่มีกำ
ดสิ้นสุด ด้านสถานกงสุลใหญ่กิติมศักดิ์ในเมืองมิลาน
ประเทศอิตาลีพร้อมด้วยสมาคมคนไทย สวัสดีลอมบาเดีย ได้ร่วม
การจัดพิธีทำบุญตักบาทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งทางสถานทูตยังได้เปิดให้
ประชาชนร่วมลงนามแสดงความอาลัยเพื่อน้อมรำลึกในพระ
มหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า โดยมีประสบกนิก
ชาวไทยเดินทางไปร่วมพิธีดังกล่าวกว่า สองร้อย คน ส่วนที่
สาธารณรัฐไซปรัสสถานกงศูนย์ใหญ่กิติมศักดิ์ในกรุงนิโค
เซีย พร้อมด้วยสมาคมคนไทยในประเทศไซปรัส ได้จัดให้
ประชาชนร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสม
เด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชโดยมีประสบ
นิกรชาวไทยเดินทางไปร่วมลงนามกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ซึ่งทางสถานทูตจะเปิดให้ลงนามได้จนถึงวันที่ห้า